นะเรื่องนี้ความรักไม่เข้าใครออกใคร
รักกันได้ทุกเพศทุกวัยจริง
หลังจากที่เลิกรากันไปกับหนุ่มเนมปราการใช่ไหมคุณ

ใช่หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะตกลงเขารักกันจริงไม่จริง
ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนที่ลึกลับซับซ้อนอะไรกันหรือเปล่า
เชอเอมชายาธนุษย์ค่ะมีดีกรีเป็นนางแบบสุดแซ่บ
จากสังกัดโมเดลเจเนซิสนะคะของฮ่องกงเลย
ซึ่งสาวคิตตี้ก็ออกมายอมรับหลังจากนั้นได้สักพัก
ว่าก็เป็นเรื่องจริงว่าเธอมีความรู้สึกพิเศษกับนางแบบสาวคนนี้
แล้วก็ยกให้เชอเอมเป็นคนพิเศษแต่ว่ายังไม่ได้เลื่อนขั้น

เป็นสมาชิกสมาคมหญิงรักหญิงก็ว่าไม่ผิดนักนะคะคุณ
แล้วก็อย่างที่เขาว่าแหละความรักไม่มีพรมแดน
ไม่มีเชื้อชาติศาสนาหรือว่าสถานะทางเพศ
เพราะจะว่าไปแล้วคุณวงการบ้านเราเนี่ยมีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะ
อย่างคู่นี้เลยดิฉันยกให้ปีใหม่สุมนรัฐกับป่าต๊อปปติญญา
เพราะว่าไม่ใช่แค่คบเป็นกระแสจิ้นเจิ้นกันอะไรเล่นนะ
คู่นี้เขาแต่งงานอยู่กินกันเป็นเรื่องเป็นราวคุณ
ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันเจ็ดปีย่างเข้าสู่ปีที่แปดแล้วนั่นเองค่ะ นานแล้วนะ

นางร้ายหน้าสวยโมอามีนานี่ก็ถือว่าเป็นดาราสาวเบอร์แรก
ที่เปิดเผยเรื่องคบหาดูใจกับสาวหล่อแบบไม่มีปิดบังเลยนะ
หนุ่มออกอาการเสียดายกันเป็นแถวเลย
หวานใจคนล่าสุดที่เธอคบกันมาได้ปีกว่าชื่อว่ากัสค่ะ
ก็สวีทหวานกันซะจนมีข่าวลือว่าจะจัดพิธีวิวาอีกสักรอบดีกว่า
แต่สาวโมเธอออกมาเบรกเลยบอกว่ายังไม่อยากรีบ
เพราะว่าเธอเคยมีบทเรียนแบบเจ็บมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
อีกคนที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะนั่นก็คือ
คนนี้เป็นหวานใจของสาวทั่วประเทศรวมถึงดิฉันด้วยชอบมาก

พี่เจี๊ยบละละนาค่ะปัจจุบันเนี่ยกำลังคบหาดูใจ
อยู่กับสาวนอกวงการรุ่นน้องเดียบุษรา
เจ้าของธุรกิจลูกโป่งไอปาร์ตี้แบงคอก
แม้ว่าระยะเวลาที่คบหากันยังไม่นานมาก
แล้วก็สถานะเนี่ยทั้งพี่เจี๊ยบเองทั้งคุณเดียเอง
ก็ไม่ได้มีใครเปิดเผยอะไรมากมายว่าเออเป็นอะไรกันในคำพูดที่ชัดเจน

ก็ดูเอาเองคำตอบมีภาพมีเรื่องราวอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าคู่รักที่รู้จักรู้ใจกัน
แบบมาราทอนไปต่อรุ่นใหญ่เลยดีกว่า

เจริญปุระค่ะกับคุณนิดผู้จัดการส่วนตัวสาวหล่อดูแลไปไหนมาไหนกันแบบตัวติดกันคู่นี้คุณ
สิบปีแล้วนะ อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้ว เอองานนี้ค่ะคุณใหม่บอกว่าก็ไม่ได้ใช้คำว่าแฟนระบุสถา อันนี้เขาอยู่แบบเพื่อนกัน ด้วยอะนาน มาก
นะว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ ดีต่อกันนะฮะ แต่จากภาพหวานๆที่ขยันอัพลงไปใน ไอ จี เขาบอกว่ายืมเพลงของดาเอ็นโดฟินมาได้เลย ไม่ ต้องรู้ว่าเรา อุ้ยเสียงไม่ถึงเออประมาณนี้แหละอ่าแล้วก็ยังมีสาวๆในวงการอีกหลายคนนะคะเอ อ ไม่ ต้อง เราคบกัน

ฝนธนสุนทรแล้วก็สาวแคนดี้รากแก่นด้วยค่ะ

อ

ทุกคู่ต่างมีความหวานแบบในรูปแบบของคู่ของกันและกัน

แต่ว่าจากภาพเนี่ยสื่อกันได้นะคะว่าเป็นอะไรกัน